คุณผู้ชมตามความคืบหน้าให้ค่ะกรณีนางชุมแสงหรือแสงอายุห้าสิบสองปี
ที่ถูกพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่บนที่นอนแถวน้องจอกกรุงเทพ
เนี่ยนะคะก็คือเธอถูกค้อนทุบหัวตาย
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือสามีของเธอดาบยศนะคะ
คดีดาบยศจำได้ใช่ไหมคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเจ็ดมิถุนายน
คือที่เราตามความคืบหน้าให้เพราะว่ามันมีคำถามในประเด็นที่ว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจ แล้วคดีมันจะล่าช้าไหม อืม
แล้วจะได้รับความเป็นธรรมไหมกับเรื่องนี้ ตำรวจบอกว่าโอ้โห ครับ
เรื่องทางคดีมันคืบหน้าไปมากนะคะดาบยศที่เป็นผู้ต้องหาก็คือดาบตำรวจคณะพัฒน์แดงเจริญ
เป็นผู้บังคับหมู่งานสอบสวนสอนอลำผักชีค่ะครับเรื่องราวทางคดีมันเป็นแบบนี้นะคะ
คือตอนแรกเนี่ยหลังก่อเหตุปุ๊บเขาหายตัวไปใช่ไหมคะ
มีเห็นขี่จักรยานยนต์หายไปเลย หลังจากนั้นเขาติดต่อขอเข้ามอบตัว
ก็คือยี่สิบเจ็ดมิถุนายนติดต่อขอเข้ามอบตัวที่ปั๊มน้ำมันปตท.
ตรงข้ามศาลากลางกาญจนบุรีอำเภอเมืองกาญจนบุรี อ่า
ตำรวจไปรับตัวตำรวจนำตัวไปสอบปากคำ
สอนอประชาสำรานกรุงเทพ นี่ค่ะมอบตัว ครับ อืม
รับตัวมามาสอบปากคำเพิ่ม วันนี้คุณบอมอภิวัตนักข่าวของเรา
ได้ข้อมูลมาว่าดาบยศคนนี้รับสารภาพนะคะ ครับ
เขาใช้ค้อนทุบหัวภรรยาสามครั้งจนภรรยาตาย เอาค้อนไปทิ้งหลังบ้าน อืม
นั่งรถโดยสารหลบหนีไปชนบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรี
และสุดท้ายก็เนี่ยค่ะติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้วก็โดนจับ

ทำไมต้องฆ่าภรรยาเอาค้อนทุบหัวเขาจนตายอยู่บนที่นอน
เอาผ้านวมคลุมอย่างเงี้ยนะเออ
โมโหภรรยาชอบด่าเขา

ภรรยาดุภรรยาด่าใช้คำหยาบโมโหมาก

โทษทางวินัยค่ะมีคำสั่งให้ออกจากราชการเรียบร้อยแล้ว ครับ

ค้านการประกันตัวด้วยนะคะครับและประเด็นนี้ค่ะตำรวจยืนยันว่า
ไม่ช่วยเหลือดับยศแน่นอนถึงแม้ว่าจะเป็นตำรวจเหมือนกัน
ไม่ช่วยเหลือแน่นอนทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ทีนี้มาดูภาพนี้นิดนึงนะคะทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อวานนี้
ตอนสิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาทีเห็นรถกระบะของตำรวจขับเข้าไปในซอยบ้านของผู้เสียชีวิต
จากนั้นสิบสี่นาฬิกายี่สิบสามนาทีรถกระบะของตำรวจขับออกมา ครับ
มีรถกระบะและรถตู้ของตำรวจวนมาหน้าปากซอยและทั้งหมดก็กลับไปที่สนประชาสำราญ
ประเด็นคือตอนขับเข้าไปยังไม่มีตัวดับยศ
พอขับออกมาดาบยศอยู่ในรถของตำรวจแล้วค่ะ อันนี้คือตอนไปรับตัว
ทีนี้คือสิ่งที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตสงสัยอะค่ะมันมีอยู่ประเด็นนึง
ทำไมไม่ทำแผนล่ะ ทำไมไม่พาดาบยศไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพล่ะ
มันใกล้บ้านนะจุดที่รับตัว คืออีกสองร้อยเมตรก็ถึงบ้านแล้วประมาณนี้
ใกล้บ้านนะ ทำไมถึงไม่พาไปทำแผนในที่เกิดเหตุ อืม ค่ะ
ทีนี้ค่ะคือตำรวจที่ดูแลคดีนี้ท่านก็บอกว่า ก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
กลัวว่าจะถูกรุมประชาธรรมแล้วก็มันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาด้วยเนาะพี่อุ๋ยที่เราเล่าข่าวกันมาตลอด
ใช่ครับ ถ้าเขาไม่ประสงค์จะทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็ไม่ได้ทำแผนเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
แล้วตำรวจเขาก็จะต้องประเมินสถานการณ์ด้วย ใช่ คุณบอมอภิวัฒน์นักข่าวของเราก็กลับไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ก็มีอยู่สามคนจริงแล้วบ้านหลังนี้ก็คือตัวผู้ตายนางแสงตัวดาบยศผู้ก่อเหตุ
นางสาวนัทธิดาพี่สาวของผู้ตาย พี่สาวผู้ตายก็เลยพาทีมข่าวไปดู ครับ
จุดที่ดาบโยโยนค้อนทิ้ง พาไปดูห้องนอนที่เป็นจุดเกิดเหตุ ครับ
ตอนนี้ทำความสะอาดแล้วค่ะข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าของผู้ตายก็ยังอยู่ที่นั่น
ส่วนของของดาบยศค่ะพวกเอกสารสำคัญพระเครื่องเสื้อผ้าก็เก็บหมดเลยนะคะ
ไว้ด้านล่างพี่สาวของผู้ตายบอกว่าคืนวันโกนก่อนวันพระ
หลังเผาร่างน้องสาวได้พาน้องหนึ่งหมาตัวโปรดของผู้ตายมานอนด้วย
ดังแกรกแบบเสียงดังมากพี่อุ๋ยจนหมาสะดุ้งหันไปมองอะ เหรอ
นี่นะคะพอรู้ข่าวว่าดาบยศถูกรวบตัวแล้ว ก็เครียด
กลัวว่าตำรวจจะช่วยเหลือดาบยศหรือเปล่าเป็นตำรวจเหมือนกัน อืม
วันที่จับดาบยศดาบยศก็โทรไปขอเอกสารแล้วก็โทรไปขอโทษ
ตอนเช้าตอนตำรวจคุมตัวดับยศไปฝากขัง ก็เลยด่าดาบยศไป
ด่ายาบเลยแช่งเลยค่ะพี่สาวผู้ตายบอกก็แช่งเลยว่า
ถ้าทำกับแสงแบบนี้ขอให้ญาติพี่น้องตายตกไปตามกัน
เธอบอกเธอโกรธไงก็ขอสาบแช่งไปแบบนี้
ดาบยศเฉย แล้วก็แบบเหมือนไม่สนอะ หันหน้าหนี ครับ
เธอเลยบอกว่าถ้าเลือกได้ขอให้ดับยศได้รับโทษสูงสุด

ก็จะถามเขาว่าจะฆ่าฆ่าเขาทำไมเพราะว่าเคยเคยขอร้องเขาแล้ว
เคยขอร้องดาบคนนี้แล้วว่าอย่าทำอะไรแสงนะ
เคยพูดกับเขาแล้วก่อนก่อนที่เวลาเขาทะเลาะกัน
แล้วก็เขาบอกว่าก็เขาขู่จะฆ่าก็คือเขาเคยพูดตลอดเหมือนกันนะ
ผู้ชายบอกว่าเวลาเขาทะเลาะกับแฟนอะ
พี่จะได้ยินเขาพูดว่าจะให้เขาตายหรือไง
เขาพูดเองนะผู้ชายพูดจะให้เขาตายหรือไง

เวลาผู้ชายเขาไม่มีทางออกเขาจะพูดแต่คำนี้

อืม ก็คืออยากให้เขา
เหมือนกันทรงยศก็น่าจะทำอย่างนั้นนะทรงยศ
เขาชงรถเห็นพี่อะพี่เสียใจมากเลยนะ
พี่สาวผู้ตายก็พาทีมข่าวไปนั่งต่อหน้ารูปของป้าแสงผู้ตายนะคะ
แล้วก็พูดให้ป้าแสงอโหสิกรรมให้กับสามีจะได้หมดเวรหมดกรรม
วันดีแม่ค้าร้านขายของชำในหมู่บ้าน
ที่ตอนแรกเคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวคุณผู้ชมจำได้ไหมว่า
ไม่เชื่อเลยว่าดาบยศจะก่อเหตุ ทีนี้พอรู้ข่าวว่าเป็นดาบยศจริงอืม
ตำรวจไปจับแล้วเนี่ยโอ้โหแกบอกก็ช็อกเหมือนกันนะ
ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าดาบยศจะเป็นผู้ก่อเหตุจริง
วันนั้นบอกที่บ้านผู้ตายบอกผู้ตายเครียดเรื่องถ้ากู้เงินไม่ได้
บอกว่าจะฆ่าตัวตายค่ะแล้วก็เดินหายไปเลยสรุปเนี่ย
ฆ่าเขาแล้วก็ตัวเองก็หนีไป ใช่ค่ะ